มาที่ลำพูนเนี่ยมันมีนักสู้

คือมันเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดก่อนนะ

ทีนี้ตำรวจกำลังนำตัวส่งฟ้องศาลแล้วคุมตัวอยู่เลย

มันหลุดมาได้ หลบหนีเข้าป่าเลยเออ
หลบหนีเข้าป่าไปแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีคุณผู้ชมฮะ

นี่คือเบียร์ธนทรอายุยี่สิบสี่ปี

แล้วก็เป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
คือแกโดนตำรวจสภเมืองลำพูนเนี่ยคุมตัวแล้วก็จับใส่กุญแจมือ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสิบโมงยี่สิบนาทีเมื่อวานนี้

ตำรวจสภเมืองลำพูนเขานำผู้ต้องหาคดียาเสพติดเป็นชายสามรายนะ

แต่ตอนตำรวจกำลังเปิดประตูรถอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
จะนำตัวผู้ต้องหาส่งเข้าห้องคุมตัวของศาลไง
จู่ไอ้เบียร์เนี่ย มัน
เบียร์มันมียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแปดพันเมตร

เฮ้ยโดนใส่กุญแจมือวิ่งสวนได้ไงวะ

พี่เบิร์ตหลบหนีข้ามถนนนะเข้าป่าไปในเขตบ้านจำบอนหมู่ที่สามครับ

เจ้าหน้าที่วิ่งตามจับวิ่งไล่จับวิ่งตามไม่ทัน

ก็แจ้งขอกำลังเสริมกว่าห้าสิบนายมาร่วมค้นหาครับ
แกะรอยเนี่ยตามป่าตามเขาไป

เจอเบียร์แล้วเจอซ่อนอยู่ในป่าเนี่ย

หลังจากนั้นตำรวจคิดว่าไม่ได้การละ

เอาปืนยิงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง

ออกมาเลยครับมอบตัวในที่สุดครับ
เบียร์ให้การว่าเป็นอดีตทหารเกณฑ์นะปลดประจำการมาได้ปีกว่า
หางานทำไม่ได้อะไม่มี งานทำเป็นหลักเป็นแหล่งก็เลย เหรอ
ขายยาอย่างเงี้ยเหรอ หาตังค์ไงดีวะ
เฮ้ยเพื่อนไปเอายาบ้ามาขายกันดีกว่า
เออร่วมกับเพื่อนไปเอายาบ้ามาจำหน่ายครับ
ก็เลยโดนตำรวจจับตัวไป
ก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวเนี่ยอย่างที่บอกคือ
เอาลวดไปสะดอกกุญแจ
กลัวไงของกลางตั้งแปดพันเมตรอะ
กลัวจะติดคุกนานก็เลยพยายามหนีออกมา

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนำส่งฟ้องศาลทันทีเลย

นี่คือของเก่านะยาบ้า